คุณผู้ชมไปดูดราม่าที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลกันหน่อยนะคะ
หลายต่อหลายครั้งเหมือนกันนะที่เราเห็นว่าดราม่ามันเกิดขึ้น
คนโพสต์เนี่ยตั้งใจโพสต์เพื่อต่อว่าบุคคลที่อยู่ในคลิปอยู่ในภาพ
แต่สุดท้ายกระแสตีกลับมาหน้าหงายจะต้องออกมาขอโทษก็หลายครั้ง

เป็นกรณีของนักร้องหมอลำหนุ่มชื่อดังเบิร์ตพีรวิทย์จากคณะหมอลำระเบียบวาธศิลป์ค่ะ

เขาโพสต์เอาไว้ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะคะเขาเล่าอย่างนี้บอกว่า
แม่ไปนั่งรอตรวจที่โรงพยาบาลตรงบริเวณเก้าอี้มีการติดป้ายห้ามนั่งเห็นไหมคุณผู้ชม
เนี่ยห้ามนั่งห้ามนั่งเนี่ยนะอืมแล้วก็ถูกคุณยายคนนึงเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะ
คุณยายคุณยายเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะที่นั่งอยู่เนี่ยคุณยายที่วงกลมสีเหลืองเนี่ยอ่า
แล้วก็ลูกสาวไล่ไม่ให้แม่ของนายเบิร์ตนั่ง
คือแม่เขาจะนั่งตรงวงกลมสีแดงเนี่ย

แต่คุณยายเขานั่งตรงนั้นคือเขาให้นั่ง

ใช่คือมันเป็นมาตรการของโรงพยาบาลนะว่าต้องเว้นระยะห่าง
พอแม่ในเบิร์ตจะไปนั่งตรงจุดห้ามนั่ง
คุณยายกับลูกสาวคุณยายก็เลยบอกว่านั่งไม่ได้
เบิร์ตก็บอกว่าแม่เขาก็ใส่หน้ากากอนามัยแล้ว
แล้วก็พยายามอธิบายแล้วว่าไม่ได้ติดโรคไม่ได้เป็นอะไร
ก็ยังไม่ให้นั่งนี่แล้วก็ติดแฮชแท็กไว้แบบนี้
สวัสดีจ้ะลาก่อนมนุษย์ยายเราคงไม่เจอกันอีก
เท่านั้นแหละค่ะโพสต์นี้แชร์ออกไปปุ๊บ
กระแสเนี่ยฟาดกลับมาจนคุณเบิร์ตแทบหน้าหงายเลย
คือเอาจริงนะคุณแค่ภาพวงกลมสีแดงมันก็ฟาดหนักมาก
เพราะมันเขียนเอาไว้ว่า ห้ามนั่งเออ ห้ามนั่งไง
คนก็คอมเมนต์แบบนี้แหละค่ะว่ายายเขาทำถูกแล้ว
โรงพยาบาลมันคือสถานที่เสี่ยงติดเชื้อ
แล้วการที่เขาเขียนเอาไว้ว่าห้ามนั่งแล้วคุณจะไปนั่งมันก็ไม่ถูกอยู่แล้วหรือเปล่า
แล้วก็นี่มีคนพูดด้วยนะคะบอกว่า
แล้วการที่คุณไปแอบถ่ายรูปคุณยายอย่างนี้แล้วเอามาประจานเนี่ย

ผิดกฎหมายในการพรบคอมด้วยนะ

เนี่ยเห็นไหมยายกับลูกหลานที่บ้านเห็นโพสต์นี้หรือยังเนี่ย
คนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากว่ายายไม่ผิด
จนสุดท้ายคุณเบิร์ตต้องลบโพสต์นี้ไปค่ะ
และล่าสุดออกมาไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊ก
ขอโทษคุณยายกับลูกสาวว่า

พ้นสภาพสมาชิกของวงไปเลย โอ้โห โพสต์ให้แล้วนะครับ แล้วก็อยากจะขอโทษทางคุณยาย แล้วก็ทางครอบครัว อ่าแล้วก็ ขอโทษลูกสาวคุณยายนะวันนั้นด้วยนะครับ จริงๆคำพูด อารมณ์มันก็ไม่ได้มีอะไรครับ แต่ว่าสิ่งที่เบิร์ตอยาก
เก้าอี้ตัวในโรงพยาบาลถูกติดใต้หมด

เบิร์ตก็ ก็ยินดีนะครับ

จะรับคำต่อว่า

แล้วก็ขอโอกาสให้เขาได้มีที่ยืนในสังคม
เพราะว่าเขามีพ่อแม่ต้องเลี้ยงดูก็ต้องดูแลพ่อแม่ด้วยนะคะ
ซึ่งพอออกมาไลฟ์ขอโทษแบบนี้เอาจริงนะคนไทยไม่ใช่ว่าแรงน้ำใจนะคะ
คือคนไทยพอเห็นว่าคุณทำผิดสำนึกผิดออกมาขอโทษ
เขาก็ให้โอกาสก็มีคนเข้าใจคุณเบิร์ตเยอะเหมือนกัน
แต่ว่าอันนี้เป็นอุทาหรณ์ในเรื่องหนึ่งนะหลายคนที่บางทีอารมณ์ณตอนนั้นน่ะ
เคสแล้วนะไม่ว่าจะเป็นคนในแวดวงนักร้องคนในแวดวงหน้าจอหรืออะไรก็ตาม
เวลาอารมณ์มันขึ้นแล้วโพสต์อะไรออกไปแบบนี้แล้วโดนกระแสตีกลับมา

ต้องคิดก่อนต้องคิดก่อนโพสต์ว่าโพสต์นี้เราโพสต์ออกไปเนี่ย
มันเป็นข้อเท็จจริงเป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกหรือเป็นความคิดเห็น
เพราะภาพที่คุณโพสต์มันมีคำตอบอยู่แล้ว